เพราะว่าจากตู้เย็น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
เป็นจะโดนข้อเก่าหาฟ้องร้องไปสิบล้านคุณผู้ชม

หลังจากที่น้องขวัญอุสามณีได้โพสต์นะคะ

หลังการขายด้วยอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
ได้โพสต์ภาพและแคปชั่นแสงความไม่พอใจ
บริษัทผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์สมาร์ทโฮม

ถ้าฟ้องเดี๋ยวเราจะไม่ได้เอี่ยวด้วยนะคะ

แต่ไปมาบริษัทดังกล่าวกลับออกมาตั้งโต๊ะแถลงค่ะ
เมื่อวานนี้ชี้แจงข้อมูลที่เกิดขึ้น

สรุปก็คือข้อมูลที่ดาราสาวโพสต์ก่อนหน้านี้

เรื่องของราคาตู้เย็นจากที่น้องขวัญโพสต์

จริง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
รวมไปถึงสภาพตู้เย็นที่น้องขวัญออกมาบอกว่า

เขาบอกว่าจริงมีการเซ็นยอมรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะบริษัทเสียหาย

มีสลิปมีโอนเข้ามาเลย เหมือน สิบกว่าแล้วเนอะ

แต่ปรากฏวันที่ สิบสอง โพสต์ต่อว่า
ทำให้บริษัทขายของไม่ได้
แล้วก็ผู้หญิงที่เขามาชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่า

ซึ่งทั้งหมดนะคะจะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายกลับถึงสิบล้านค่ะ
โดยไม่ไก่เกลียใช่ซึ่งวันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
แม่ของน้องขวัญจะเปิดบ้านหลังใหม่ย่านรามอินทาหกสิบสอง

ชี้แจงนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงนะคะ

แต่ว่าจริงแล้วมันทำให้เราแบบว่า
แค่ของ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
มันกลายเป็นแบบว่าการสื่อสารที่อาจจะผิดพลาดนะคะ
แต่ก็อยากดูเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณแม่ให้ไปที่บ้านเนี่ย
ไปดูตู้เย็นเหมือนกันว่าตู้เย็นที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไง
ขอดูหน่อยว่ามันแบบมีริ้วรอยตำหนิอะไรยังไง

ซึ่งบ้านเรานะคะก็ดิฉันซื้อแค่หมื่นกว่าบาทดิฉันก็ดีใจแล้วนะคะ
ดิฉันว่าดิฉันตักน้ำในโอ่งกินก็เย็นฉ่ำชุ่มใจ